ที่กลายเป็นเหตุสลดมีผู้เสียชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากรถปาเจโร่
คือเหมือนขับรถมาแล้วก็ตีวงกว้างมาตัดหน้ารถเก๋งสีขาว
ทำให้รถเก๋งชนต้นไม้แล้วก็มีผู้เสียชีวิต
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนเลยนะ

คือเป็นรถปาเจโร่เนี่ยเขาเหมือนกับกลับรถยูเทิร์นมา
แล้วก็ตีวงกว้างไงมาอยู่เลนทางฝั่งซ้ายสุด
รถเก่งเขาก็มาตามถนนปกตินะฮะ

จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยคือเป็นบริเวณถนนสายมาลัยแมน
ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
สุพรรณบุรีชนติดอยู่กับต้นไม้ใหญ่ข้างทางค่ะ
ด้านหน้ารถนี่พังยับเลยนะคะ ไปตรวจสอบในรถคุณผู้ชม
มีผู้เสียชีวิตในรถสองศพนะคะทราบชื่อคือนายประเสริฐอัดคงหาร
อายุ สามสิบหก ปี แล้วก็มีเด็กด้วยก็คือเด็กชายศิวะปลอดโปร่งอายุ หก ขวบ
ส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงคือนางสาวน้ำฟ้าทรัพย์ประเดิมชัย
อายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาล
ท้ายที่สุดก็เสียชีวิต รวมแล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะอีกสี่รายก็ถูกช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ศูนย์เจ้าพระยายมราชค่ะ ทีนี้ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปสอบสวน
เพราะมีเด็กอยู่ด้วยไงคะมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
มันมีทางกลับรถแล้วรถมิตซู หักพวงออก

ไปพุ่งชนต้นไม้แบบนี้ค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิต

ไปเลยอะขับหนีไปเลย
สีบรอนเงินทะเบียนก็คือ สี่กไก่ฮนก

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเร่งตรวจสอบผู้ครอบครองรถค่ะ
จะติดตามตัวมาดำเนินการสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะคะ